คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ญาติออกตามหาในเลวัยสามสิบสองนะคะ
ที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็ประกาศตามหาผ่านเฟซบุ๊คผ่านช่องทางต่าง
ปรากฏว่าล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทางร่วมกับตันยูเขาไปพบว่ากลายเป็นศพ
ถูกทิ้งอยู่ที่กองขยะ
เนี่ยค่ะที่กองขยะของโครงการเคหะเมืองใหม่บางพลี
แล้วสภาพศพเนี่ยนะคะถูกรัดคอด้วยเข็มขัด
น่าจะเสียชีวิตมาสามสี่วันแล้วอะค่ะ
นายสุรสิทธิ์พลค้อหรือในเลอายุสามสิบสองปีค่ะ
ญาติประกาศตามหาผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าหายตัวไปตั้งแต่ตีสี่สิบหกสิงหาคม

นายสุรสิทธิ์ติดต่อกลับไปที่บ้านบอกว่าโดนไล่ตี
แล้วก็มีข้อมูลจากวินรถจักรยานยนต์รับจ้างว่า
ได้ไปส่งนายสุรสิทธิ์ที่แฟลตเคหะบางพลีโครงการสาม
ก็เลยมีการโพสต์เอาไว้ว่าถ้าใครเห็นติดต่อกลับด้วย
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์อะไรบอกไว้ชัด
ผ่านไปหกวันล่าสุดเช้าวันนี้อาสามูลนิธิร่มกระตันยูจุดบางพลีน้อย
ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายเสียชีวิตถูกทิ้งอยู่ในกองขยะ
ของโครงการเคหะเมืองใหม่บางพลีแฟลตโครงการสามตึกที่สามสิบหก
สภาพศพเนี่ยนะคะที่คอถูกรัดด้วยเข็มขัด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
ตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมบางพลี
จุดที่พบศพเป็นที่ทิ้งขยะภายในแฟลตค่ะ

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานยังช่วยกันค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะคะ
และสิ่งที่เจอก็คือกระเป๋าสะพายข้างสีน้ำเงิน มีเงินสดจำนวนนึง มีโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็มีเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นถูกทิ้งอยู่ในกองขยะด้วย
นางสาวธัญญากรแก้วมงคลอายุสามสิบแปดปีแฟนของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่า
นายสุรสิทธิ์หายตัวไปตั้งแต่สิบหกสิงหาคมแต่ว่าได้โทรศัพท์ไปหาเธอไม่ได้รับสาย
โทรกลับติดต่อไม่ได้แล้วบอกว่าผิดปกติมากเลยค่ะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจะรับโทรศัพท์ตลอด
น้องเขยของเธอโทรศัพท์มาบอกว่านายสุรสิทธิ์โทรไปขอความช่วยเหลือบอกว่ามีคนตามฆ่า
หลังจากนั้นสามวันก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกด
เพื่อมาตามหาแฟนที่สมุทรปราการ เธอบอกว่าไปถามรปภของแฟลต
ไปถามคนขับรถสองแถวก็ทำให้รู้ว่าแฟนเธอหายไปในแฟลตโครงการสามตึกสาม
เธอก็เข้าไปหานิติบุคคลเพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่าแฟนนุ่มของเธอเข้าไปในแฟลตโครงการนี้จริงจริงนะคะ มีแต่ภาพเข้าไปค่ะ ครับ
ไม่มีภาพเดินทางออกมาอืมภาพสุดท้ายคือเดินทางเข้าไปในแฟลต์อะ
เธอก็เลยขึ้นไปหาในตึกทุกห้องก็ไม่เจอ
มารู้ข่าวอีกทีก็คือพบเป็นศพแล้วอะค่ะ
เขาอ่อนตั้งเห็นตั้งแต่เห็นในกล้องวงจรแล้ว
พอวิ่งมาดูเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราว่าใช่
เราว่าใช่พอเขาเอาศพออกมาเห็นข้างหลังเราก็รู้แล้วว่าเป็นแฟนเรา
วันที่สิบหกอะค่ะเขามีการติดต่อกลับไปแต่ว่านี่ไม่ได้ไม่ได้รับสาย
แล้วตอนนี้น้องน้องสาวเขาโทรมาหาโทรมาถามว่าเลได้โทรมาหาไหม
นี่ก็บอกว่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน
แล้วน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าโทรมาหาน้องเขย
ว่าบอกให้ไปรับตรงนั้นตรงนี้ว่าโดนไล่ตี
แล้วตอนนี้ก็เลยมาดูเวลา มันไล่เรียกกันโทรหาแต่นี่ไม่ได้รับสาย
ทีนี้ค่ะคนที่พบศพคนแรกนายทัชนนโสบันเทาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
คือเขาก็รู้ข่าวว่าผู้ตายเข้ามาที่ตึกนี้มีแต่ภาพเดินเข้าตึก
ไม่ได้เดินกลับออกไปเขาก็พยายามช่วยตามหา
แล้วเขาก็ชะโงกหน้ามองลงไปในจุดทิ้งขยะคือมองลงไปจากชั้นสองอะค่ะ
แล้วเขาก็เห็นคล้ายกับหัวคนอยู่ในกองขยะลักษณะที่ว่าเหมือนกับนั่งพิงกำแพงอะ
ก็เลยรีบเปิดประตูห้องที่เก็บขยะพบว่าเป็นศพคนจริง
ผมเลยมาชะโงกหน้าดูตรงนี้ครับ นี่นะครับ ตรงไหนฮะพาไปดูหน่อย ปกติแล้วตรงที่ตรงนี้คือเป็นที่ทิ้งขยะ นะฮะ เราชะโงกหน้าในลักษณะไหนลองลอง ครับ ครับ
มุ่นเข้าไปครึ่งตัวเลยครับ
มุดเข้าไปครึ่งตัวเลย มุดเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ยังไงฮะ มุดเลย แล้วก็
สภาพแรกเหมือนกับถุงเป็นดำเป็นก้อนเห็นเป็นก้อนเฉยแต่ไม่รู้ว่าเป็นคน

ตอนนั้นก็ดำทีแรกก็มองไม่เป็นศพหรอก
เพราะมันยังไม่แจ้งผมก็ให้เขาเปิดขึ้นอีกสูง
ก็เห็นมาก็มาให้คนมาดูช่วยกันนะไปดูเป็นศพ

เห็นมันนั่งคนนั่ง งอคอหัก
เท้าเท้าเป็นยังไง

อ๋อนั่งอย่างนี้
เมืองต้นตำรวจสพบางสาวทง
ก็ได้มอบหมายให้ทางมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ